คุณผู้ชมครับ มีครอบครัวนี้กับทหารสองนาย ค่ะ
มีเสียงดังขึ้นช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ใช่ชาวบ้านหรือครอบครัวนี้ขอความช่วยเหลือจากทหาร
แต่ทหารบอกว่าครอบครัวนี้ช่วยหน่อยจะจมน้ำแล้ว
ชมทะเลแล้วค่ะทุกคนเรามาเจอเจอเจอพี่เขาจมน้ำพอดี
พี่ถอดผ้าเร็ว พี่ถอดผ้าไปช่วยเขาก่อน
ไม่ไม่เป็นไรเราเราเปียกก็ไม่เป็นไร

นี่แหละคุณผู้ชมนะครับที่เบิร์ตบอก
คลิปนี้คุณกบคุณกบเล่าบอกว่า
สามีกับลูกขับรถจะไปทำธุระที่หัดใหญ่

แต่พอมาถึงหาดบ้านเกาะทัง
ที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
ไม่รู้อะไรโดนใจสามี

เธอเราชมเลาะริมทะเลไปหน่อยก็แล้วกันก็เลยจอดรถ
แล้วลงไปนะครับชมชายหาดรับลมทะเล

คนหนึ่งพยายามช่วยดึงเพื่อนอีกคนนึงขึ้นฝั่ง

สามีก็เลยนะครับเนี่ยฮะถอดเสื้อผ้า
ว่ายน้ำลงไปดึงเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

ครับคนหนึ่งนายหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
พวกเขาเป็นทหารเกณฑ์ช่วงนี้ลาพักกลับบ้าน
นะครับแล้วชวนกันมาตกปลาตรงนี้
แต่เพื่อนคนหนึ่งพลัดตกทะเลแล้ว

แล้วน้ำมันแรงอะน้ำมันแรงมันเป็นน้ำวนอีกอะเกิดเป็นตะคริวเลย
พอเป็นตะคริวแล้วทำยังไงอะสายเบ็ดมาพันขาอีกโอ๊ย
เอาจริงเป็นตะคริวนี่ก็แย่แล้วนะตะคริวในน้ำ
ยังจะมาเจอสายเบ็ดพันขามันก็วุ่นวายไหว้กลับไม่ได้ค่ะ
แต่โชค ดี ได้ พ่อบ้าน ของคุณกบ เนี่ยแหละว่าย น้ำลงไป ช่วย พี่ขอ ท่าเรา มา จอดชมทะเล แล้วค่ะทุก คนเรา มาจอดจอดจอ

หลายคนที่เขาดูคลิปนี้แล้วเขาก็บอกว่าชื่นชม
ชื่นชมการทำดีของคุณกบชื่นชมครอบครัวด้วย

คือไม่ใช่ว่านะครับครอบครัวนี้ช่วยทหารไม่ได้หรอก
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ทหารก็ เกิดขึ้นได้นะครับ ใช่